ส่วนเมื่อวานไฮไลท์ของการเดินทางไปสมัคร
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลวันนี้วันสุดท้ายนะ
เมื่อวานเนี่ยนะครับก็ทุกคนก็โฟกัสอยู่กับ
มีคนที่ส่งคนไปสมัครชัดเจนแล้วนะครับแน่ๆเลยคือ
คุณวรวีมะกุดี ใช่ บางยี
ก็ส่งทีมงานไปเป็นทนายส่วนตัวนะครับคนนี้ครับ
คุณมรุษพงศ์เกาวนันนะครับไปยื่นใบสมัครในตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
กฎก็ต้องมีสโมสรในการรับรองก็เป็นสโมสรไทยยูเนียนสมุทรสาครครับ
เป็นผู้เสนอชื่อในการลงชิงเก้าอี้ครั้งนี้โดยสำนักเลขาธิการนั้นก็รับเอกสารไว้
เพื่อพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปซึ่งก่อนนี้ก็มีข่าวว่าไม่ผ่านคุณสมบัติ
แต่คุณวรวีก็บอกว่ามั่นใจว่าผ่านก็ไปลุ้นกันนะครับ
สำหรับการเปิดรับสมัครเนี่ย วันนี้นะครับ
วันสุดท้ายในเวลาห้าโมงเย็นมีข่าวเหมือนกันว่า
ล่าสุดพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ลงสมัครไปเป็นที่เรียบร้อย
แต่คงจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ
ต้องรอดูว่านอกเหนือจากสองคนนี้ทั้งบางยีเองกับบิ๊กออสเองเนี่ยนะครับ
ที่เป็นคู่แข่งสำคัญแล้วก็สมน้ำสมเนื้อกันเนี่ย
จะมีตัวละครลับอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็น่าสนใจมันเป็นสีสันนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างสี่ปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ
ว่าเขามีการเตรียมกันไว้อยู่แล้วนะครับ
เรื่องของทีมงานต่างก็อยู่ที่ว่า
สโมสรสมาชิกนะครับจะเห็นผลงานของใครมากกว่ากัน
ผลงานในอดีตของคุณบรวีหรือว่าผลงานปัจจุบัน
ของพลตรวจเอกดรสมยศนะครับลุ้นกันนะครับ